การขับรถนะคะนอกจากจะต้องระวังในระหว่างขับรถ
ว่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเวลาจอดอย่าลืมล็อกรถด้วยนะคะ
โดยเฉพาะคุณโรสลินมีกระเป๋าราคาแพงอยู่ในรถนะคะ
คุณอย่าไปชี้เป้าค่ะ
ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

แล้วก็มาจอดอยู่ด้านสถานที่แห่งหนึ่ง
กะจะลงไปทำธุระทีนี้ลืมล็อกรถนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็มาเดินวนก่อน

ไปเอารถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาเปิดประตูรถ
เอากระเป๋าหลุยวิตองสีแดงราคา สามหมื่น บาทอยู่ในรถ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย

คือตอนแรกคุณผู้ชมจะเห็นเขาเดินก่อนนะ
มาเดินวนรถคันสีขาวนี่ก่อน
รถคันสีขาวเป็นรถที่ไม่ได้ล็อกประตู
เป็นช่วงที่เขาเดินวนแต่ทำเป็นเนียนนะ
เท้าสะเอวมั่งมองซ้ายมองขวามั่ง

หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์มา

แล้วก็ค่อยเปิดประตู
มองซ้ายมองขวาเห็นของอยู่ในรถ
ได้กระเป๋าสีแดงพอดีเลย

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะที่
หน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือริมถนน
ดุญญารามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คุณพรพิมลเขียวสุขชน
เป็นแม่ของผู้เสียหายเปิดเผยบอกช่วงเช้า
ที่ผ่านมาลูกสาวขับรถคันนี้

จะไปทำธุระที่โรงเรียนสอนภาษา

ทำให้คนร้ายขโมยกระเป๋าหลุยวิตองของเธอ
ราคาประมาณ สามหมื่น บาทไปได้
ข้างในเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้มีทรัพย์สินมากมาย

สินที่ภายในที่บอกว่าไม่มีค่าอะไร
แต่มันลำบากไปทำใหม่ไง
มีบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารต่างนะคะ
ขณะที่นางสาววิยดาพาดีเจ้าของร้านก๋วยจั๊บ

บอกว่าช่วงเกิดเหตุกำลังรอใส่บาทอยู่ที่หน้าร้านของตัวเอง

เห็นผู้ชายคนนี้ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
เดินวนไปวนมารอบรถเก๋งอยู่หลายรอบเหมือนกัน
แต่ตัวเองคิดว่าเป็นลูกค้าที่มารอซื้อของที่ร้าน
ก่อนที่จะมารู้อีกทีว่าผู้เสียหาย
ถูกขโมยกระเป๋าจากในรถที่ลืมล็อกนะคะ

เอาไปแจ้งความกับตำรวจสพยมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะภาพช่วงแรกเขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะคะ
เห็นหน้าค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะคะ